กลายเป็นมีอุบัติเหตุกลางเมืองตรงสุขุมวิทย์
นำมาซึ่งเรื่องราวของสวยสติ๊กเกอร์ไปซะแล้วตอนนี้
ข่าวนี้เราจะให้เป็นข่าวแบบสืบสวนเชิงลึกนะ ใช่

เรื่องของมีคนไปเห็นเอ๊ะหน้ารถมันมีสติ๊กเกอร์รูปดาวตัวบีหรือยังไงนะ

ที่เราถกเถียงกันคุยกันกับคุณบุ๊คเมื่อสักครู่ว่า บี คือ บี อะไร
นี่สืบสวนเชิงลึกกันหน่อยเรื่องนี้ค่ะ
เพราะว่าสสก้าวไกลอย่างคุณวิโรจน์นะคะ
ออกมาพูดถึงเรื่องนี้จริงๆกับคุณวิโรจน์เขาโพสต์แล้ว
เขาโพสต์ข้อความว่าเอ๊ะบีบีคืออะไรนะคุณบุ๊ค

ก่อนจะโพสต์คุณวิโรธลงพื้นที่ไปตรวจสอบก่อนเลย

นี่แหละค่ะคุณวิโรธก็ไปนะคะถึงจุดนี้เลย
แล้วนี่ก็คือที่โพสต์เอาไว้ให้สัมภาษณ์แบบนี้ด้วยนะคะว่า
สติ๊กเกอร์ที่ไปเห็นกันหน้ารถบรรทุกคันนี้
ที่เป็นลักษณะรูปดาว
ดาวแล้วมีอักษรตัวบีสีเขียวอยู่ตรงนั้นน่ะ

แต่ฝากไปถึงหน่อยก็แล้วกันถึงใครล่ะ
ถึงบิ๊กเต่าค่ะพลตำรวจตรีจรูลเกียรติปานแก้ว
รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวง
แล้วก็ผู้บังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ
ให้ตรวจสอบดูหน่อยสติ๊กเกอร์ดาวสีเขียวนี้ส่งสวยถึงใครบ้าง
เรื่องนี้ทำให้มีตำรวจที่เป็นเพื่อนร่วมอาชีพของท่าน
เสียชีวิตไปแล้วหนึ่งท่าน

ตำรวจจำเป็นต้องไปสืบสวนว่าเสียบิ๊กเป็นใคร
มีตัวตนหรือไม่เกี่ยวข้องกับการจ่ายสวยอย่างไร
ถ้าจ่ายสวยแล้วส่งสวยให้ใครบ้างอะ

เพื่อความสวยงามบางแดดเอ๊ะมันใช่หรือเปล่า

บางคนตั้งข้อสังเกตว่าสติ๊กเกอร์นี้เป็นรหัสรถบรรทุกหรือไม่

มันก็เรียงลำดับรถไม่ได้อยู่ดีอันนี้ก็ฟังไม่ขึ้น

เมื่อวานนี้ที่มีรถบรรทุกของบริษัทนี้มาขนดินออกไป
ก็ติดสติ๊กเกอร์แบบเดียวกันไม่เห็นจะมีรหัสอื่นเลยนะคะ

เหนือจากที่คุณวิโรธบอกว่าหมายถึงเสียบิ๊ก

ชวนคุณผู้ชมคิดต่อหน่อยนะครับ
อ่าทีนี้คุณผู้ชมคะแล้วไอ้สัญลักษณ์ล่ะ

นอกนอกจากบีแล้วว่าสัญลักษณ์ดาวห้าแฉกอะก็น่าจะมีความหมายนะคุณบุ๊กอย่างเช่นเออเขาบอกว่าดาวห้าแฉกเนี่ยมันไปหมายถึงอะไรได้บ้างแล้วทำไมล่ะบีถึงจะต้องไปอยู่ตรงกลางตรงกลางของดาวห้าแฉกแล้วทำไมดาวถึงไม่เป็นแปดแฉก
โอ้เนอะเขาบอกแบบนี้ พอไปดูที่สัญลักษณ์ดาวห้าแฉกที่นึกออกอ้ามันคือดาวทะเลที่เราเรียกกันว่าปลาดาว หรือยังไงมีความหมายไหมอีก นะ อืม ครับ อ้าว แต่ถ้าต่างประเทศเขาหมายถึงดาวห้าแฉกคือซาตานนะ เออ อื มนะคะอาทีนี้ทางด้านของประธานสหพันธ์ขนส่งแห่งประเทศไทยคุณ อภิชาติค่ะยืนยันว่าสติกเกอร์รูปดาวตัวบีสีเขียวที่ติดหน้ารถบรรทุกเป็นสัญลักษณ์ส่วยสติกเกอร์จริงค่ะซึ่งผู้ประกอบการจะใช้เคลียร์กับสน.โอ้โหท้องที่ให้รถบรรทุกวิ่งระหว่างสายงานก่อสร้าง
ในช่วงระยะเวลาแบบสั้นๆอย่างเช่นช่วงเวลาสิบวันสติ๊กเกอร์จะเป็นสัญลักษณ์ให้รู้ว่าเคลียร์แล้วนะวิ่งได้นะนอกเวลาที่กำหนดบรรทุกเกินก็ได้เหมือนกันค่ะ มันจะไปแก้ได้ไงปัญหาตอนนี้มันเหมือนกับไฟไม่ฟาง พอไฟมันมอดมันก็ดับมันก็ไม่เกิดอะเพราะเอิญถ้าเรื่องนี้ไม่มี ค่ะ
ทำให้ถนนพังมันก็ไม่เกิดเรื่องแบบนี้หรอก มันก็ เงียบ เออ นี่มันเกิดขึ้นมาติดติดกันเลยนะห่างกันแค่สองสามวันเอง แล้วรู้ไหมว่ารถเนี่ย ที่เกิดที่ลาดปรารภกับสุขุมวิทเนี่ยเจ้า เดียวกัน ค่ะ ค่ะ
โอ้โห ประธานสหพันธ์ขนส่งเนี่ยแฉตรงๆแบบนี้เลย มันคือ บอกเลย
สติ๊กเกอร์สวย เออสวยนั่นแหละเอาง่ายๆและถ้าเกิดว่าไปดู
เรื่องสติ๊กเกอร์สวยคุณผู้ชมเอาจริงนะเราก็จำกันได้แหละ
เชื่อว่าคุณผู้ชมจำได้ไม่ลืมหรอกเพราะว่าคุณวิโรจน์เคยออกมา
เรื่องนี้กันเยอะเลยอะนะคะไม่ว่าตอนนั้นมีอะไรบ้างเอ่อ
พระอาทิตยิ้มแฉ่งตะวันยิ้มกระต่ายคอยรักนู่นนี่นั่นโน่น

ทั้งพระอาทิตย์ทั้งกระต่ายคอยรักทั้งใบโพ

จ่ายเยอะบรรทุกหนักวิ่งได้ไกลครอบคลุมหกจังหวัด

กาญจนบุรีอยุธยานครปฐมราชบุรีสุพรรณบุรีค่ะ

ภาคอีสานเขาจะมีสติ๊กเกอร์ที่เป็นตัวหนังสือภาษาไทยภาษาอังกฤษ

แบบนี้ค่ะหรือจะเป็นข้อความก็ได้แบบปะปนกันไปหลายๆประเภทค่ะอ่า
ข้อมูลนี้นะคะคุณวิโรธก็เคยบอกว่าสติ๊กเกอร์ของภาคอีสานแพงที่สุด
ราคาเท่าไหร่รู้ไหมคะ สองหมื่นห้าพันต่อเดือนต่อคัน

แล้วบรรทุกได้ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย ตัน
แล้วผ่านตราชั่งได้ฉลุยด้วยตอนนั้นนะคุณวิโรจน์บอก
พอพื้นที่อีสานพื้นที่กว้างนะแล้วก็ต้องขับกันไกลหน่อย

แต่เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นที่หน่วยงานต่างต้องเข้ามาตรวจสอบนะครับ
กรุงเทพมหานครมีหน้าที่อะไรบ้างมีอำนาจอะไรบ้าง
คือเมื่อเช้าเนี่ยผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนายชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับ
ก็ได้มีการพูดถึงเรื่องของรถบรรทุกน้ำหนักเกินนะ
ส่วนเรื่องของสติ๊กเกอร์สวยผู้ว่าพูดว่ายังไงเดี๋ยวบอกคุณผู้ชมนะครับ
คือหลังจากที่เมื่อวานผู้ว่าลงพื้นที่ไปตรวจสอบเหตุการณ์
เพราะมันเกิดขึ้นในพื้นที่ถนนในกรุงเทพ
แล้วก็มีคำถามว่าโอ้โหกรุงเทพปล่อยให้รถบรรทุกน้ำหนักเกิน

ผู้ว่าชัดชาติบอกว่าโอ้โหเรื่องของรถบรรทุกน้ำหนักเกิน
เรื่องของสวยคือกรุงเทพมหานครไม่ได้มีอำนาจเลยเนี่ย
นักข่าวถามผู้ว่าเห็นสติ๊กเกอร์ไหมไอ้สีเขียวตัวบีเนี่ย

แต่ถ้าถามเรื่องสวยเนี่ยทางกรุงเทพมหานครไม่ได้เกี่ยวด้วยนะครับ
แต่ถ้าถามว่าเราต้องบูรณาการรวมถึงแก้ไขข้อกฎหมายอะไรอย่างไร

กรุงเทพมหานครก็ต้องทำงานร่วมกับกรมทางหลวง
ร่วมกับทางตำรวจผู้บังคับใช้กฎหมาย
เพื่อที่จะขจัดปัญหาเหล่านี้ออกไปนะครับ

จัยถ้าเกิดมีสามสมดุลกัน
ผู้บังคับใช้กฎหมายอาญาในการฟ้องและกรทมเป็นผู้
ปฏิบัติในหน้างานสามขา
ดูแลผมเชื่อว่ามันก็ทำให้การจ่ายส่วยอะไรน่าจะลดลงที่

ก็ต้องเกี่ยวข้องกับไอ้คนจ้างด้วยแหละ ถ้าไม่ไอ้คนไม่จ้างรถแบกไอ้คนแบกก็คือเรียกรถแบกคือรถหนักเกินนะถ้าคนไม่จ้างรถแบกมันก็ไม่ต้องแบกถูกไหมแล้วทีแล้วมันต้องเอาผิดไล่ไปถึงไม่ใช่เฉพาะเจ้าของรถหรอกไอ้ผู้ว่าจ้างด้วยว่าคุณกำลังว่าจ้างให้คนทำผิดกฎหมาย
เนี่ยผู้ว่าบอกกรทมไม่มีเครื่องชั่งนะคุณ

เราเอาบทเรียนจากเหตุการณ์นี้
มาใช้แก้ทั้งกฎหมายแก้ทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ต้องไปตรวจสอบอย่างกรุงเทพมนาคม
ทำงานร่วมกับกรมทางหลวงสิแล้วก็ทำงานเรื่องร่วมกับทางตำรวจสิ
เพราะตำรวจจะเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายถ้าสามหน่วยทำงานได้จะดีเลยนะครับ
ทีนี้เรื่องของการสอบคนขับรถนะฮะรวมถึงทางผู้รับเหมาที่เขาเนี่ย
มีการบรรทุกน้ำหนักเกินหรือเปล่าเมื่อเช้านี่คุณผู้ชมฮะที่สนพระโขนงเนี่ย
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ นัดนายศักดิ์มงคลทาสโกหรือว่าบอยอายุยี่สิบเก้าปี
คนขับรถบรรทุกเข้าให้ปากคำเพิ่มเติมผู้ชมนักข่าวนะโอ้โห แย่ไหมอะ
แล้วก็ถามหลายคำถามเลยจนกระทั่งบอยเขาคงหงุดหงิด เขาบอกนักข่าวว่ายังไงให้คุณผู้ชมไปฟังหน่อยนะฮะ เขาบอกว่าผ่านก็คือไปได้ อันนี้เขาไม่ทราบไม่ทราบไม่ทราบไม่ทราบ แล้วเราบรรทุกดินมา อ่า
ไม่ทราบเราไม่รู้หรอ ปกติวิ่งกี่คิวเอางี้ดีกว่าปกติเลย ปกติผมก็ไม่ได้บัตรคิวไปตลอดครับไม่
ว่ากี่คิว แสดงว่าการวิ่งครั้งนี้ไม่มีการชั่งน้ำหนักใช่ไหมพี่ ชั่งแล้วเท่าไหร่ ชั่งครับชั่งครับ ผมก็ไม่รู้ครับเพราะว่า
เขาเขาไม่โกหกกะให้ แต่ว่าผ่านมาใช่ไหมพี่ คือพอชั่งแล้วคือเขาบอกว่าผ่านก็คือไปได้ออก รอรอรอรอรอพี่นะครับผมยังไม่ ผมยังไม่ ยังยังไม่คอมสัมภาษณ์นะ ปกติวิ่งวิ่งวันละกี่ รอบ วิ่งวันละกี่รอบ เออเออเส้นทาง จากไหนไปไหนพี่บอกหน่อย พี่บอกว่าพี่จะไปปริมณฑลลงปริมณฑลอยู่ปะคะ ไป ไปจังหวัดอะไรอะพี่ สมุทรปราการหรือเปล่าครับพี่ ใช่พื้นที่สมุทรปราการไหมครับ ผมยังไม่ให้สัมภาษณ์พี่ผมยังไม่ให้สัมภาษณ์ครับ ใช่พื้นที่
ยังไม่ให้สัมภาษณ์นะเพราะนักข่าวเนี่ยโอ้โหแย่ไมค์ถามเยอะ
พี่วิ่งมาจากไหนยังไงฮะแล้วก็วิ่งกี่คิวฮะ
น้ำหนักมาหรือเปล่าผ่านด่านช่างผ่านด่านได้ยังไง
ราชการแทนผู้บังคับการตำรวจนครบานห้าตรวจสอบข้อเท็จจริง
คือ ผู้การนห้า ผู้บังคับการนห้าจะต้องเป็นประธาน
ในการตรวจสอบเรื่องของสวยสติ๊กเกอร์นะฮะ

เว้นการปฏิบัติหน้าที่มีความผิดทางวินัย

สั่งการเลยนะอันนี้ความเคลื่อนไหวจากทางตำรวจนครบาลนะครับ
ส่วนนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์เหมือนกันเมื่อเช้า
บอกว่าการแก้ปัญหารถบรรทุกน้ำหนักเกิน

ซึ่งก็ยอมรับว่าเรื่องสวยสติ๊กเกอร์มีมานานแล้ว

กรุงเทพมหานครและกรมทางหลวงนะครับ
แล้วก็พูดย้ำอีกทีบอกว่ายอมรับปัญหานี้เกิดมานาน
ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นในรัฐบาลนี้เพียงรัฐบาลเดียว

และจะแก้ปัญหาอย่างบูรณาการด้วยนะครับ